ที่ต้องพูดถึงกันต่อเนื่องจากเมื่อวาน
นั่นคือเรื่องใหญ่เป็นวาระสำคัญของประเทศเรา

คนกีฬาก็ไปร่วมในการใช้สิทธิ
ก็คือการส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทย
ในการลงเล่นเจอกับอุรุกวัย
ในรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลสี่เศร้าชัยหน้าครับครับ
ดูเรื่องของเลือกตั้งกันก่อน

เพื่อไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทย
แล้วก็ฝากให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณให้กับฟุตบอลไทย
เพื่อเป็นปัจจัยสำคัญที่จะก้าวไปสู่บอลโลกรอบสุดท้าย
ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเป็น สี่สิบแปด ทีม

ผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทย

รอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสก็เดินทางไปลงคะแนนที่
แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนาครับ
แล้วก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลนั้น
ทำให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข
โคสิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อดีตกุญสือทีมชาติไทยพร้อมกับภรรยา
ออกไปเลือกตั้งที่วัดส้มเกลี้ยงจังหวัดนนทบุรี
ซิโก้ก็บอกนะครับว่าในฐานะคนกีฬาอยากจะ
สนับสนุนด้านกีฬาแล้วก็ส่งเสริมต่อยอดให้กับเด็กไทย

ประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตพระขนง
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าฟุตซอลเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
แล้วก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุนกีฬาชนิดนี้ต่อไป
กองหน้าทีมชาติไทยเบอร์หนึ่งณขนาดนี้แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บ
เลยไม่เดินทางไปที่ประเทศจีนในศึกชุดสี่เศร้าชัยนาครับ
อย่างธีรสินแดงดาก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนกันครับ
พาครอบครัวทั้งคุณบีบีนะครับ
ภรรยาสาวแล้วก็น้องมะริดลูกชายไปใช้สิทธิ์
เลือกตั้ง ที่วัดคลองบ้านใหม่ครับเขตดอนเมือง
ส่วนคุณหญิงปัธมาลีสตระกูลครับ
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิกสากล
ก็ไปเลือกตั้งที่โรงเรียนวัดพระมหาไถ่นะครับ
เขตเลือกตั้งที่สองปฐุมวันกรุงเทพ
คุณหญิงปัธมาก็ฝากถึงรัฐบาลใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งว่า
ให้ช่วยสารต่อแนวทางการเสนอตัวในการจัดกีฬายุทธโอลิมปิกเกม
ปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมด้วยนะครับ

เพราะว่าไม่เพียงจะส่งผลดีต่อการพัฒนานักกีฬาไทยในระดับเยาวชน
แต่ว่าหากได้เป็นเจ้าภาพขึ้นมานั้นจะนำชื่อเสียงแล้วก็รายได้เข้าสู่ประเทศอีกจำนวนไม่น้อย
นักกีฬาแบตมินตันเบอร์หนึ่งของไทยครับ

ไปเลือกตั้งเหมือนกันที่เขตบังแคร์ครับ
แล้วก็ไปพร้อมกับแม่ปุกกัมบลาทองกรรวมถึงครอบครัวนะครับ

น้องเมย์ก็บอกว่าเลื่อนไฟล์บินเลยครับ
คืนวันเสาร์มาเป็นเจ็ดโมงเช้า
เพื่อมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งก่อนนะครับ

แต่ว่าเลือกตั้งเมื่อวานอยากไปใช้สิทธิ์นะครับ

แล้วก็ฝากให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมกีฬาและพัฒนาประเทศให้ดียิ่งขึ้น
ส่วนการแข่งขันหลังจากนี้อีกสามรายการติดต่อกันที่
อินเดียมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์หวังจะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายเป็นอย่างน้อยครับ
ดูปลื้มจิตถิ่นขาวกันบ้างนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยมาเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบห้า ของเขตเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด เขตสายไหมนะครับ
กัปตันหน่องที่เพิ่งจะพาสโมสรสุพรีมชนบุรีคว้าแชมป์วอเล็กบอลซุปเปอร์ลีกเมื่อวันเสาร์ก็บอกว่า
อยากมาใช้สิทธิ์ในฐานะคนไทยคนหนึ่งไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกก็ขอให้เป็นคนดีก็พอครับ
ก็ไม่ว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปแต่ก็มองว่า ก็ขอให้ก็ขอให้เป็นคนดีแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ
อีกหนึ่งดาวรุ่งครับของวงการวอเล็กบอลไทยพิมพิชยากกรำในวัย ยี่สิบ ก็หยุดเพียงแค่หนึ่งวันเดินทางกลับไปเลยครับ
ที่จังหวัดบุรีรำครับอำเภอกระสังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมกับคุณแม่
เธอก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของเธอครับ
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็เตรียมที่จะทดสอบสมรรถภาพร่างกายครั้งที่
สาม วันพรุ่งนี้เวลา แปดโมงครึ่งก่อนเก็บตัวฝึกซ้อมยาวเพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันรายการต่างๆในปี สองพันสิบเก้า ครับ
อีกหนึ่งคนนี่ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของวงการเทควันโดโลกเลยครับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจในวัย ยี่สิบเอ็ด
นักเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับเดินทางไปเลือกตั้งนะครับที่สุราษฎร์ธานีครับกับคุณพ่อนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการบำนาญ ผู้สมัครสสเขตหนึ่งพรรคครูไทยเพื่อประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ก็มีประชาชนที่มาเลือกตั้งขอถ่ายรูปกับน้องเทนนิสเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเธอนั้นตื่นเต้นมากที่ได้โอกาสในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกครับ
ก็ลืมติดตามนะครับความเข้มข้นของการเมืองในวันนี้ได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี